มีช่างครับลงไปล้างบ่อดินคุณผู้ชมลงไปอยู่ก้นบ่อสุดท้ายโดนไฟช็อตหมดสติ
กู้ภัยต้องโรยตัวลงไปช่วยแบบนี้ครับ
ลงไป ลงใส่ชุดได้แค่เดียวใช่ไหม เช็คเช็คเช็คเช็คเช็คไป
มันหมุนใช่ไหมเดี๋ยวหมุนกลับให้ ฮะ ได้
โอ้โหนี่มันนาทีชีวิตจริง
ช่างหมดสติอยู่ก้นบ่อกู้ภัยต้องโรยตัวลงไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานครับ
ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
อยู่ในซอยท่ามเรือห้าสิบห้าตะบนท่ามเรืออำเภอเมือง

กู้ภัยไต่ติ๊กเสียงตึ้งของนครศรี
ก็ส่งทีมนะฮะเรียกว่าชุดกู้ภัยใช้เชือกนี่แหละ
เป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิบัติในการช่วยชีวิต

ซึ่งลงไปล้างบ่อดินและถูกไฟช็อตหมดสติอยู่
ลึกลงไปหกเมตรจากด้านบนคุณผู้ชม
เห็นศีรษะโผล่มาเล็กน้อยนะครับ

สภาพบ่อมันเพิ่งขุดใหม่ครับ
เป็นชนิดบ่อดินบ่อแบบผิวดิน
ก็ไปพบช่างซึ่งอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นช่างขุดบ่อแล้วก็ล้างบ่ออยู่ด้านล่าง
สภาพคือหมดสติไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว

สาเหตุมาจากว่าเครื่องสูบน้ำชนิดจุ่มเครื่องในน้ำเนี่ยเรียกว่าไดโว่เนี่ยมันมีไฟรั่วคุณผู้ชมก็เลยเนี่ยไฟกับน้ำก็เลยรั่วมาแล้วก็ไปช็อตช่างจนหมดสติไปนะฮะคือช่างเนี่ยกำลังจะล้างบ่อให้กับลูกค้าที่ว่าจ้างกันไปเตรียมรับหน้าแล้งนี้แหละปรากฏว่าถูกไฟช็อตซะก่อนนะก่อนที่หมดสติก็มีการส่งเสียงร้องให้เพื่อนช่วยนะครับตัดกระแสไฟได้ทันคุณผู้ชมแล้วก็ทำให้กู้ภัยสามารถโรยตัวลงไปช่วยได้นะฮะเบื้องต้นคุณผู้ชมก็ต้องเอา
คล้องตัวเขานะฮะตามหลักของวิธีการปฏิบัติในการช่วยเหลือกู้ภัยด้วยเชือกแล้วก็นำตัวคนเจ็บขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยล่าสุดก็อยู่ที่โรงพยาบาลอาการก็ปลอดภัยแล้วนะครับ